ฟังความสองด้านคุณผู้ชมฮะแต่ว่า
ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราได้ความมาแค่ฝั่งเดียว

แถวรังสิตนครนายกคุณผู้ชม

แต่ปัญหาอยู่ที่การโอนเงินพี่เบิร์ดพี่น้ำแข

มือถือที่เธอใช้โอนเงินมันเสีย
เธอมีแต่อีกเครื่องที่โอนไม่ได้เธอบอกแบบนี้นะ

ก็บอกพนักงานไปพนักงานกะเช้าไม่ว่า
แต่กะบ่ายเข้ามาปุ๊บมีปัญหากับเธอ
คุณผู้ชมแล้วทำร้ายเธอเธอเปิดแขนให้ดูอะ
โดนอะไร โดนจิก โดนข่วน เออโดน ทำร้าย โดนไอ้ตรงแขนไม่เท่าไหร่นะพี่น้ำแข็ง
เธอเป็น พี อาร์ หน้าเธอเสียโฉม
โอ้ เออ นั่นน่ะนะ โดนตบหน้าแหกครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะคุณบีเนี่ยอายุยี่สิบหกปีชี้ให้ดูเลยแผลต่าง
พนักงานโรงแรมทำร้ายเธอจนบาดเจ็บทั้งใบหน้าทั้งเบ้าตาซ้าย
แล้วก็รอยขวนตรงแก้มกับแขนขวาด้วยเหตุการณ์มันเกิดยี่สิบกันยายน
เธอไปเปิดห้องที่โรงแรมในซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบ ครับ
อำเภอธัญบุรีที่ปฐุมธานี
เช้าวันรุ่งขึ้นก็เธอแจ้งพนักงานว่าเดี๋ยวจะขอพักเพิ่มอีกคืนนึง
แต่ยังโอนเงินไม่ได้อย่างที่บอกมือถือมันเสียส่งซ่อมไปแล้ว
ก็ใช้เครื่องที่มันโอนไม่ได้แล้วก็บอกพนักงานว่าเดี๋ยวให้เพื่อนเนี่ยมาโอนให้
ตอนนั้นบอกกับพนักงานกะเช้าพนักงานเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ตกบ่ายพนักงานอีกเซตหนึ่งมาครับอีกกะหนึ่งมาพนักงานกะบ่าย
ไลน์มาถามเธอ ว่าคุณบีคุณจะจ่ายค่าห้องเมื่อไหร่
แต่คุณบีบอกพนักงานใช้คำพูดไม่ดีเลย
แม้ว่าเธอจะบอกว่าเดี๋ยวจะยอมเสียค่าปรับนะ
เพราะว่ามือถือมันโอนไม่ได้แต่ฝั่งพนักงานกะบ่ายเนี่ยบอกว่าไม่ได้
ถ้าไม่จ่ายก็ออกไปเลย ต่อมาหนึ่งทุ่มครับ
พนักงานกะบ่ายคนนั้นก็ขึ้นมาก๊อกก๊อกก๊อกเคาะห้องเธอ
คุณบีเชิญเลยเชิญไปรอข้างล่างเลยถ้าไม่มีปัญญาจะจ่ายเนี่ย
อันนี้เธอบอกนะเธออ้างว่าฝั่งนั้นใช้คำพูดไม่ดี
คุณบีก็เลยลงมารอข้างล่างครับจากนั้นสองทุ่มก็โอนเงินไปให้ทางโรงแรมแล้ว
ส่งสลิปไปในไลน์ของโรงแรมด้วย แต่พนักงานนิ่งไม่เอากุญแจห้องมาให้
เธอต้องเดินไปถามว่าอ้าวฉันโอนเงินไปแล้วไม่เห็นเหรอ
ฝั่งพนักงานสวนกลับว่าไม่เห็นเห็นเลย โอนมาทำไมไม่บอกอะ อ่า
จากนั้นก็มีการโต้เถียงกันครับอันนี้ความจากฝั่งคุณบีหมดเลยนะครับ
คุณบีตัดสินใจหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไว้
แต่ยังไม่ทันได้ถ่ายครับฝั่งพนักงานปรีเข้ามาทำร้ายเธอ
ตอนนั้นเนี่ยมีพนักงานอีกสามคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เป็นชายหนึ่งหญิงสองหนึ่งในนั้นก็เป็นผู้จัดการโรงแรมอะ
เธอสงสัยว่าทำไมไม่มีใครเข้ามาห้ามเลย
ขอคุยกับเจ้าของโรงแรมไม่มีใครให้คุยเลย
ตัวต้นเรื่องบอกว่าโรงแรมนี้ไม่มีเจ้าของ
ตัวผู้จัดการบอกว่าโรงแรมไม่ให้คุยค่ะ
สรุปเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีคำขอโทษแม้แต่นิดนึง
ไม่มีเลยจากพนักงานทุกคน
ตัวเขาไม่ได้มีความสลดเลยแม้แต่น้อยหนึ่งค่ะ
ก็เลย มันเจ็บใจและแค้นใจมากว่า
โดนทำร้ายโดนตบเข้าไป
เบ้าตาทั้งแก้มทั้งแขนโดนขวนอะไรต่างนานา

แต่เธอก็ไปแจ้งความไว้ที่สพประตูน้ำจุฬาลงกรณ์แล้วครับ
แล้วก็ฝากให้ตำรวจช่วยเร่งดำเนินการ

เพราะว่าเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นมาสักพักแล้ว

ก็รอฝั่งโรงแรมมาชี้แจงนะ
เผื่อมันมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากฝั่งโรงแรมนะครับ